ถ้าปั่นจักรยานอะ โอ้โห

ไม่ใช่จักรยานที่ใช้ปั่นแข่ง

นี่คุณลุงคุณตาแล้วนี่
ใช่จะไปไหนอะ
ไปไหนอะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีจังหวัดปราจีนบุรีขับรถตามถนน มา ค่ะ
ตามถนนสามศูนย์สี่ก่อนถึงโรงพยาบาลกบินบุรีสังเกตเห็นผู้ชายวัยกลางคนคนนี้
สวมเสื้อวอร์มกางเกงยีนขาสั้นสะพายเป้ปั่นจักรยานมาคนเดียว
จึงเข้าไปสอบถามจนทราบว่าผู้ชายคนนี้ปั่นจักรยานมาจากอรัญญประเทศสระแก้ว
ห่างจากกบินบุรีปราจีนบุรีไปร้อยกว่าโลนะคุณผู้ชมร้อยกว่ากิโลเมตรอะลองฟังเขาเล่าหน่อยฮะ
ออกจากนู่นตั้งแต่ปั่นจักรยานมาจากไหน
มาจากอลันอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว

เมื่อวานนี้เหรอ ตอนนี้ก็เกือบจะสามโมงเช้าแล้วนะ แล้วนอนที่ไหนอะพี่
นอนที่บขศแล้วก็นอนที่ไหนต่อ

สกบินบุรีคืนนึงมาตามหาใครอะตาม
หาเฮียบุญชัย เฮียบุญชัยเขาบอกเป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อขุนแผนนะนะครับ ใครอะ
อยากจะไปของานเฮียเขาทำนายพินิษฐ์เล่าต่อบอกว่ากินข้าวไปตั้งแต่เมื่อวานเย็นอะ
ตอนนี้ไม่มีเงินติดตัวเลยที่มาหางานทำเนี่ยคือเขามีหนี้อยู่หมื่นกว่าบาท
อยากจะหางานทำแบ่งใช้หนี้ด้วยนะและจะเอาไว้เลี้ยงแม่ด้วย
ปั่นจักรยานนะครับมาแบบนี้แหละทุกวันนี้เขาอยู่กับแม่
เมื่อก่อนเคยมีเมียนะแต่ไม่มีลูกด้วยกัน ขออภัยเลิกลากันไปแล้ว
ด้วยความสงสารผู้สื่อข่าวก็พานายพินิจเนี่ยไปกินข้าวโอ้โหพี่ ใจดีจริงๆ เอ้ย โอ้ เลี้ยงด้วย
ส้มตำไก่ย่างนะไม่ใช่ธรรมดานะส้มตำไก่ย่างจ่ายค่าอาหารไปร้อยแปดสิบนี่
ส่วนเจ้าของร้านใจดีนะพอรู้เรื่องรู้ราวนะผู้สื่อข่าวเราคงเล่าให้ฟัง
แถมข้าวเหนียวอะไรนั่นน่ะลาบเป็ดป่ะน่ะเบิร์ดกินด้วยดิถ้าลาบเป็ด
แกงลาวด้วยมันนั่นน่ะ เออเจ้าของร้านใจดีแถมข้าวเหนียวน้ำดื่มไว้ให้กิน
เผื่อหิวอีกนะครับแล้วก็ห่ออาหาร ที่เหลือให้กินระหว่างทางด้วย
จากนั้นผู้สื่อข่าวพานายพินิษไปหาละหารขุนแผนคิดว่าจะเจอไหม
จะเจอไหม อ่าเจอร้าน น่าจะไม่เจอมั้งไม่ได้นัดกันก่อนไหม เจอร้าน
เจอร้านเจอร้านขุนแผนแต่ลูกสาวเจ้าของร้านเนี่ยบอก
ร้านยังไม่เปิดเดี๋ยวโทรหาพ่อให้นะโทรหาพ่อให้ให้ออกมาเจอ
นายพินิษฐ์บอกว่าถ้าเจ้าของร้านไม่มีงานให้ทำก็คงจะไปหางานอื่นทำ
จะเป็นรอปภก็ได้ คนสวนก็ได้ งานใช้แรงผมผมไม่หวั่นนะครับอืม
ผมบ่อยั่นนะครับพร้อมจะทำทุกอย่างนะครับเพื่อจะเอาเงินไปใช้หนี้
แล้วจะไปเลี้ยงแม่ครับ นี่ก็ชีวิตของเขา ครับ